เรื่องของการไขปริศนาการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
เรายังคงค้นหาความจริงกันต่อเนื่อง
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่าใครก็ตามที่มาเกี่ยวข้อง

แต่ทีนี้มันจะมีมุมเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
คุณพิงกี้สาวิกาเป็นเพื่อนสนิทมากเลยกับคุณแตงโมนะคะ
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมศึกษาด้วยกัน
รู้ไหมคะว่ามันเกิดสิ่งที่เหลือเชื่อเกิดขึ้น
ในระหว่างที่คุณพิงกี้กำลังจะเริ่มไลฟ์สดขายของเนี่ยปรากฏว่า
คุณพิงกี้พูดถึงคุณแตงโมก่อน

เพราะทั้งคุณพิงกี้ทีมงานเขาได้ยินเหมือนกันค่ะ
เสียงอะไรคุณผู้ชมลองฟังพร้อมกันนะคะ โมค้างโมโมโมกลับมาแล้ว กลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วค่ะโอเค
เธอได้ยินเสียงคนร้องไห้เหรอ ได้ยินเหรอ เมื่อกี้ได้ยินเหรอ เมื่อกี้พี่เรียกโมอะ พี่พี่เรียกโม พี่รู้พี่แบบ ได้ยินเสียงเหรอ

ชาวเน็ตได้ยินแล้วก็ทีมงานก็ได้ยินค่ะ
ต่างคนนี่มองหน้าเลิ่กลั่กเลยนะคะแล้ว

แล้วร้องอุ๊ยยืมเสียงพี่หนุ่ม

คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเป็นทีมงานแล้วก็คุณพิงกี้นะคะ
ถึงกับมองหน้ากันแบบลักเลยอุทานในใจเลย

คืออย่างนี้คุณพิงกี้เนี่ยเธอไลฟ์รีวิวสินค้า
ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาสาระของสินค้า
เธอก็มีการพูดถึงคุณแตงโมก่อน

คุณแตงโมเป็นคนตลกอยากเห็นความน่ารักความตลกของคุณแตงโม
ทีนี้ตอนที่ไลฟ์เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ร้องไห้
คุณผู้ชมสองคนเขาสนิทกันมาก
สนิทกันตั้งแต่สมัยมัธยมค่ะ
คุณแตงโมเนี่ยคือชอบแกล้ง
แล้วคุณแตงโมบางครั้งก็โดนเพื่อนแกล้งสมัยมัธยมนะคะ
มันมีภาพทั้งสองคนนั่งคู่กัน
ตอนนั้นคุณแตงโมเนี่ยตาบวมเป่งเลยนะคะ
ไปโดนเพื่อนแกล้งมาแล้วคนปลอบใจก็คือคุณพิงกี้นี่แหละค่ะ

ตอนที่พูดถึงคุณแตงโม
ในใจมันก็พรั่งพลูออกมานะคะ
เฮ้ยหน้าจอมันไลฟ์อยู่อะค่ะ
ถ้าคิดในมุมตักกะของวิทยาศาสตร์มันก็เป็นไปได้

คุณแตงโมมาหาหรือเปล่า ค้างไปแบบนี้
นี่จังหวะนี้ค่ะเห็นไหม
ค้างไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที

ถ้าเกิดคนที่มีการไลฟ์สดนะคะ

ก็กลับมาไลฟ์สดได้ตามปกติ
ทีนี้เอาล่ะจังหวะนี้นี่จังหวะนี้

แล้วปรากฏว่าคนที่อยู่ในเม้นต์เนี่ยก็คือคนทางบ้าน
พอเรียกปุ๊บได้ยินเสียงคุณแตงโมเลย ถูกต้อง
ยินเสียงคุณแตงโมร้องไห้ออกมาแต่ส่วนตัวคุณพิงกี้เองจังหวะนี้

แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ
คุณพิงกี้บอกว่าเชื่อว่าคุณแตงโมมาหา
เพราะสมัยที่คุณแตงโมยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะ
คุณแตงโมเป็นคนตลกชอบแกล้ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยมาหาแน่เลยมาแห่ด้วย
คุณพิกกี้บอกว่าไม่กลัวเลยนะที่คุณแตงโมมาหานะคะ
เอาจริงนะดีใจด้วยซ้ำที่เพื่อนมาหานะคะ
นี่เป็นความน่ารักความผูกพัน
ระหว่างที่เพื่อนมีให้เพื่อนที่เรียกว่าเพื่อนแท้เพื่อนจริง
นะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์เนี่ยพิสูจน์ไม่ได้
ซึ่งก่อนอันนี้เองก็มีที่เป็นนักข่าวคนหนึ่งผู้หญิง
รอไลฟ์อยู่เลยครับคุณผู้ชมพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย
จำได้ใช่ไหมจังหวะที่เอาเรือจำลองสถานการณ์เนี่ย

นักข่าวก็ได้ยินเสียงสะอื้นเข้ามาในไลฟ์เหมือนกัน